บางทีลืมล็อกประตูนี่ระวังนะครับเพราะว่ามีคนร้ายค่ะ
เขาก็ย่องเข้าไปจะหวังขโมยของนี่แหละเขาก็อาศัยสุ่มบิดลูกบิดประตูเอา
ห้องไหนไม่ล็อกเข้าไป เลยอ่ากล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคุณผู้ชมดูค่ะ อืม
ในซอยกังสดานข้างรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
บันทึกวินาทีที่คนร้ายเป็นชายสวมแว่นสายตาสะพายกระเป๋า
พันตำรวจตรีชาติชายที่มินกุลสารวัตรสืบสวนสภเมืองขอนแก่น
เพราะว่าคนร้ายเป็นชายอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีค่ะ
สูงสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสวมแว่นสายตา
ไปยืนที่หน้าห้องพักหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่ง ชั้น สี่
ซึ่งห้องนี้เป็นห้องของหญิงสาวบุคลากร
คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
โดยในจังหวะที่หญิงสาวเนี่ยเขาอุ้มตะกร้ากำลังจะพ้นประตู
คนร้ายก็ผลักร่างเข้าไปในห้อง
จากนั้นสองนาทีคนร้ายก็วิ่งออกจากห้องไปค่ะ
ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วหลายคนก็คิดว่าอะ
ก็คงจะเป็นย่าของใครสักคนที่พักอยู่ในนั้นแหละ
คนนี้ก็คิดว่าเป็นญาติคนนั้นคนนั้นก็คิดว่าเป็นญาติคนนี้
ก็เลยไว้ใจไม่มีใครเอกใจอะไร
ใช่ค่ะก็มองว่าเออก็คงเป็นเพื่อนเป็นอะไรมาเยี่ยมหรือเปล่า
เรื่องปกติแต่พอเห็นกล้องวงจรปิดแบบนี้แล้ว
ต้องเอ๊ะกันแล้วล่ะค่ะก็บอกด้วยว่าคนร้ายเนี่ย
เป็นคนที่เคยพักอาศัยในระแวกนี้ด้วยนะ
ตำรวจเขาเลยไปตรวจสอบห้องพักบุคคลต้องสงสัย
ไปเจอห้องเปล่าแต่เจออุปกรณ์การเสพยาบ้าด้วยนะคะ
แล้วก็ได้เบาะแสมาว่าคนร้ายคนนี้เนี่ย
เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามแล้ว
เพราะฉะนั้นดูหน้าแล้วเนี่ยคุณผู้ชม
ใครเห็นและจำหน้าได้ สามารถที่จะติดต่อมา
แล้วก็แจ้งมาได้ที่งานสืบสวนสพเมืองขอนแก่นนะคะ

ติดต่อไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ถ้าเจอรูปร่างหน้าตาแบบนี้ใส่แว่นสายตา
สูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบอายุประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็ค่อนข้างจะเห็นหน้านะ
จากกล้องวงจรปิด เห็นหน้า เห็นหน้าได้ชัดเจน เห็นชัด เลย
ก็น่าจะจำได้พอสมควรเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่นี้
ก็เป็นอุทาหรณ์นะเป็นเรื่องที่เตือนใจได้จริง
บางคนอยู่ในห้องก็รู้สึกว่าปลอดภัยแล้วอยู่ในอาคารอยู่ในตึก
ไม่ต้องล็อกแต่จริงแล้วก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะคะ